คือเหตุการณ์มันเกิดขึ้นช่วงปีใหม่แล้วคุณผู้ชมครับ
ก็เป็นเหตุการณ์ที่มีคนนำคลิปไปโพสต์
ขับรถกันมาครับอยู่สายเอเชีย
ก็ปาดกันไปปาดกันมาอีกฝั่งหนึ่งคว้าก้อนหิน

โชคดีไม่โดนกระจกเหตุการณ์นี้ก็ไม่ได้มีใครบาดเจ็บ

สังเกตรถแท็กซี่สีส้มคันนี้ดี

พฤติกรรมเนี่ยฮะไม่ยอมให้ไปอาปาดอย่างนี้ฮะ
คือต้องบอกว่าเป็นการขับยียวนกวนประสาทกันไปมา
คืออันตรายด้วยไงคันอื่นเขาจะเบรกไม่ทันเอานะคะ
เนี่ยฮะก็เป็นพฤติกรรมของแท็กซี่คันนี้
เป็นคลิปจากกล้องหน้ารถคันหนึ่งบันทึกเอาไว้
ขณะขับตามแท็กซี่สีส้มคันนี้
ลีลาของเขานะฮะปาดซ้ายปาดขวา

ซึ่งคลิปนี้ก็มีการโพสต์แชร์ในโซเชียล

โยนก้อนหินแล้วหลบหนีไป
ใครพบเห็นแท็กซี่คันนี้

ที่สพบังปะหันต์จังหวัดพระนครศรีอายุทยา

ทางทีมข่าวสายตรวจโซเชียลไทยรัฐทีวี

ก็คือนางอรุณีสืบกริจ

เป็นภรรยาของนายปียชาติโชธช่วง
ซึ่งเป็นคนขับรถคันที่ถูกปลาหิน

ก็หนึ่งมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ดรับปีใหม่เลย

หลังกลับจากไปพักผ่อนช่วงปีใหม่ที่เชียงราย
จุดเกิดเหตุเนี่ยเป็นบริเวณถนนสายเอเชีย
ช่วงรอยต่อเข้าสู่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาแล้วนะคะ
ก็เนี่ยขับเบียดกันมากับแท็กซี่คันนี้
จากนั้นแวะข้างทางเพื่อเจรจา
แต่ปรากฏว่ามีปากเสียงกัน
ก็ต่างฝ่ายต่างขับรถออกมาแหละค่ะ
อย่าไปแลกดีกว่านะผมว่าไม่รู้เขามีอะไรมากหรือเปล่า
ไปสักประมาณ๒๐นาทีแท็กซี่คันเดิม

พยายามขับรถปาดซ้ายปาดขวาก่อนจะขับแซงไปข้างหน้า
โยนก้อนหินใส่รถของตนเอง
สุดท้ายขับรถหนีทันทีเลยครับ
โชคดีก้อนหินก้อนนี้มันตกใส่ฝากระโปรงของรถ
แต่หากก้อนหินมาโดนเข้าที่กระจกด้านหน้า

อันนี้แน่นอนอาจจะมีคนบาดเจ็บหรือว่ารถอาจจะคว่ำไปเลยก็ได้
เพราะว่าคือรถคันนี้สมาชิกมาห้าคน
เป็นเด็กสี่ขวบหนึ่งคนผู้สูงอายุก็มา
ต้องการให้ดำเนินคดีกับคนขับแท็กซี่คันนี้ให้ถึงที่สุดนะครับ
ด้านตำรวจโรงพักบางประหันก็ไม่ได้นิ่งนอนใจ
ระบุว่าตอนนี้ทราบแล้วว่ารถแท็กซี่คันนี้อยู่ที่อู่ท่ามแรงที่บางเขน
แต่ว่าอยู่ระหว่างการตรวจสอบว่าใครเป็นผู้นำมาขับขี่ในช่วงดังกล่าว
ว่าไม่เกินสองวันจะสามารถดำเนินคดีกับคนขับแท็กซี่ได้
อันตรายจริงค่ะเรื่องของการปลากระจกหนึ่งเลยคนขับตกใจ
แล้วถ้าหากกระจกแตกแล้วหินมันเข้าไปโดนตา
คืออุบัติเหตุตามมาแน่นอนนะคะ